เรื่องนี้ชาวบ้านถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเลย
บอกว่าจะต้องมีคนตายเลยหรือไง

สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านตอนนี้ผมอัดวีโออยู่หน้า
อู่หกเก้านะครับ นี่คือความเดือดร้อนของชาวท่าอิฐนะครับ
เพราะว่าออกมาเนี่ย มันมีแต่ขี้โคลนนะครับ
แล้วทำให้ถนนมันลื่นระวังกันด้วยนะครับเนี่ย
ตรงโค้งเนี่ยครับพอฝนตกใหม่แล้วมันลื่น
ก็ล้มกันไปหลายคนนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีกิจการสร้าง
คุณไม่มีปัญญาทำเทพื้นหรือลาดยางให้มันดี
ไม่มีคนออกมาอย่างนี้คุณอย่าทำดีกว่านะครับ
เมื่อเช้าก็ล้มไปหลายคันฝนตกใหม่ก็ลื่นกัน
ระวังกันด้วยนะครับพี่น้องชาวท่าอิฐทุกท่านนะครับผม
เมื่อเช้าที่ล้มไปหลายคันล้มยังไงเดี๋ยวมีคลิปอีกอันให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปก่อนที่เขาจะมาถ่ายที่นี่นี่

คุณดูสิมีเสียงไหมครับขอฟังนิดนึงครับ
อีกแล้วนะครับนี่คือล้มอีกแล้วนะครับ
นี่คือล้มอีกแล้วนะครับลื่นอีกแล้วนะครับ
คือต้องการให้ ให้ตายก่อนหรือยังไงถึงคุณถึงได้มาทำนะครับ
ลื่นครับลื่นอีกแล้วลื่นมากครับ
นี่แหละฮะโอ้โหเขาบอกว่าเมื่อเช้าผมก็ถ่ายแล้วคลิปหนึ่ง
นี่พี่คนเจ็บผมขออนุญาตถ่ายอีกทีนะ
แล้วทีนี้คนถ่ายเนี่ยก็ค่อยเดินเลยแล้วแพนกล้องไปดูสิถนนเนี่ย
ที่มันมีแต่เลนแต่โครนที่มันเลอะมาจากอู่รถเมย์ใกล้นะคุณ
แล้วพี่คนถ่ายก็เดินไปถึงอู่รถเมย์ที่อยู่ตรงโค้งเห็นไหม
จนเป็นคลิปแรกที่เราให้คุณผู้ชมฟังกันนะฮะ
ว่าเขาบอกโอ้โหอู่รถเมย์พ่นพิษแล้วนะฮะ
เพราะชาวบ้านในซอยท่าอิดตำบลไซน้อย
ตัวเมืองจังหวัดนนทบุรีได้รับความเดือดร้อน
จากเหตุถนนลื่นทำมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ล้มระเนละนาดแล้วคุณดูสิในซอยนี้มอเตอร์ไซค์เยอะนะ

ใช่นะฮะเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ในโซเชียลพร้อมข้อความว่า
แม่งเอ้ยนี่คุณผู้ชมเราก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะ
แต่เขาบ่นมาเลยแม่งเอ้ยล้มกันระนาวแล้วเวรกรรมคนท่าอิดจริง
บริษัทจุดเฮงซวยจริง
ทำให้พวกเขาเดือดร้อนฮะทำให้เจ็บตัว
ทำให้ชาวบ้านเจ็บตัวไปหมดเลยนะฮะ
ยอมใจพวกมึงเลยนะฮะ

มึงไม่ยอมแก้ไขสักทีเขาบอกแบบนี้
คุณพอไปดูที่เกิดเหตุจริงทีมข่าวเราลงพื้นที่
ตรงนี้แหละครับอู่รถเมย์แห่งหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
บริเวณพื้นด้านในนะคุณนะ

แล้วพอรถเมย์ขับออกมาจากอู่แม่โครนติดล้อ

ใช่ฮะโครนติดล้อออกมานะฮะแล้วทำให้ถนนแถวเนี้ย
มันเป็นดินเป็นเลนมันลื่น
ถ้าช่วงหน้าฝนนะก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้

ถ้าช่วงหน้าร้อนคุณฝุ่น
ฝุ่นทั้งนั้นนะฮะฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ
ดังนั้นเลยอยากให้อู่รถเมย์แห่งนี้นะฮะปรับปรุงสักที
คุณดูสิเนี่ยตอนที่มันแรงเนี่ยฝุ่นทั้งนั้น
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยา

เจ้าของร้านก็คือพี่พศนิชา
เล่าให้ฟังบอกโอ้โหที่ร้านได้รับความเดือดร้อนมาก
เวลามันเป็นฝุ่นนะฝุ่นมันลอยมาเต็มร้านเลย
อยากให้อู่ปรับปรุงถนนให้ดีขึ้น
พอหน้าฝนอ้าวถนนก็ลื่น
มีโครนอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นกับชาวบ้านนะครับ เข้ามาก็คือเต็มร้านแล้ว เวลาที่ถนนเขาพังเนี่ยเวลา
ฝุ่นมาทีเป็นลูกเนี่ยเข้ามาเลย เข้ามาเป็นพายุทรายเลยอะค่ะ เข้ามาก็คือเต็มร้านแล้วตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่จะต้องเตรียมอาหารให้ลูกค้าทานนะคะ สิ่งที่เราได้รับผลกระทบเลยอย่างแรกเลยก็คือแน่นอน
เรื่องอาหารเสิร์ฟลูกค้ามันก็ต้องมีการเปลี่ยน เนี่ยฮะคุณแค่เอาอาหารไปวางเสิร์ฟลูกค้าเอาฝุ่นมาเกาะลูกค้าบอกว่ากินไม่ได้เลย
ทีนี้พอมันเป็นปัญหาระยะยาว
ไม่มีใครเข้ามาอุดหนุนเลย
แม่ค้าบอกแบบนี้อาจารย์ชาหม้ออะไรที่มันวางไว้เนี่ย

ล้างจานแล้ววันละประมาณร้อยรอบนะคุณ
ขณะที่ทางด้านของร้านค้าอื่นคราวนี้

พอล้างรถให้ลูกค้าเสร็จเอามาจอดไว้ไม่ถึงห้านาที

นั่นสิครับทีนี้ทีมข่าวของเราก็ติดตามเรื่องนี้

รองนายยกเทศมนตรีเมืองไซม้า
แล้วก็ทางตำรวจสพบางศรีเมืองเนี่ย

ไปพูดคุยกับพนักงานในอู่รถเมย์นะครับ
โดยทางเทศบาลยืนยันไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยได้คุยกับทางเจ้าของผู้ประกอบการเลย
ส่วนนี้ฮะพนักงานของอู่รถเมย์เขาบอกว่า
ผมก็เข้าใจในความเสียหายและเดือดร้อนนะครับ
ผมก็เคยแนะนำให้ชาวบ้านไปแจ้งความเอาผิดกับบริษัทได้เลยฮะ
ผมเป็นแค่พนักงานตัวเล็ก

แล้วตอนนี้ผมก็ทราบเพียงว่าบริษัท
จริงแล้วเขามีโปรเจกต์นะกำลังเร่งปรับปรุง
แล้วก็ไอ้ที่เห็นเป็นฝุ่นเป็นเลนเป็นโคนเนี่ย

แต่ผ่านมากี่เดือนแล้วนะฮะฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันนะครับ
อยากทะเลาะกับพี่นะแล้วก็ไม่อยากทะเลาะกับใครถูกไหมแต่ให้คุยไปตามขั้นตอนบริษัทคือแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีแล้วก็จัดการไปนั้นดีกว่าถูกไหมครับถูกไหม แต่ทีเนี้ย

ถ้ามีหลักฐานนะฮะอย่างรถล้มบาดเจ็บอะไรต่างเนี่ยนะครับ
แต่มันมีความเสียหายอื่นใดไงคุณ
ไม่ว่าจะเป็นไอ้ฝุ่นมาเกาะชามไปแจ้งความยังไงดี
ตำรวจบอกว่าถ้าเป็นการบาดเจ็บกันอะไรอย่างนี้

แต่การเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนก็ต้องมีขั้นตอนของการฟ้องกันอีก
คุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าอยากให้ปรับปรุงสักทีนะ
บอกจะเทปูนเทปูนเนี่ยก็เทให้หน่อยนะฮะ
ได้ไม่เอาดินเอาเลนติดล้อออกมาด้วยนะครับ